คุณต้นเป็นอดีตขอทานที่เขาสู้ชีวิตมากนะ
เขาต้องต่อสู้ดิ้นรนกับสภาพร่างกายของตัวเอง
จนตอนนี้เขากลายมาเป็นพ่อค้าขายแซนวิชนะคะ

เขาสู้ชีวิตมากมายขนาดไหนไปชมกันค่ะ
ใส่แล้วล้มล้มแล้วก็ทำให้ขาพลิกแพงเจ็บทรมานครับ
ตั้งแต่วัยเด็กก็ข้างลำบากนิดนึง
แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนคนเล่ร่อนทั่วไป
ใช้ชีวิตขอทานอย่างนี้
แล้วทำไมเมื่อก่อนเราถึงมาขอทานอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ต้น

คิดว่าเราขอทานนี่คือต้องดำเนินชีวิตอยู่ให้ได้

เป็นมาตั้งแต่วัยเด็กเลยหรือว่าเพิ่งจะมาเป็นครับ
ตอนผมเกิดมาเนี่ยคือผมก็ปกติพี่ทั่วไป

คือสมัยก่อนนี่คือไปฉีดยา
มันต้องใช้เงินมันไม่เหมือนยุคนี้
แล้วตอนนั้นนะครับพี่ต้นเราลำบากขนาดไหนครับ

ถึงขั้นเก็บผักมากิน

แล้วเราก็เอามาลวกต้มฆ่าเชื้อก่อน
ผัดกินดำเนินชีวิตอยู่ไป วัน
วัน ตอนที่เราเป็นขอทานนะครับพี่ตอนนั้นนะเนาะช่วงนั้นมาแล้วเรามาประกอบอาชีพอะไรบ้างครับ ก็ขอทาน
นานเหมือนกันครับยี่สิบกว่า

เพิ่งมาเจอผู้ใหญ่ใจดี

ผมบอกว่าผมก็อยากเลิกอยู่
เราก็บอกว่าถ้าเขาจะให้ทุนสักก้อน

สัญญาเขาว่าจะไม่กลับไปขอทานอีก
พอเราได้ยินมันก็เหมือนแบบความฝันเราไง
จะหลุดจากจุดตรงนี้ไปอีกจุดหนึ่งแล้ว

ก็เขาให้มา สองพัน
เช้าวันใหม่ผมไปซื้อน้ำส้มซื้อรังซื้ออะไรอย่าง
แล้วหลังจากที่เราเริ่มหันมาขายน้ำส้มอะครับตอน

พอปีที่สามเริ่มอยู่ไม่ได้แล้ว
ไม่รู้ทำไงหันมารับจ้างขายแซนด์วิชเลย

แล้วก็ออกมาทำเองทำขายเอง

ตอนนั้นขนมปังแถวหนึ่งเท่าไหร่ สามสิบสาม บาท

แล้วหลังจากนั้นมาเราก็เริ่มมีไส้ต่างๆเพิ่มเข้ามาใช่ไหม

กินไข่ดาวมากมันก็เบื่อ
เพราะไม่มีใครเข้าใจผมว่าผมมีทุนแค่นี้
ผมก็พยายามเหมือนได้กำไรมา

ถ้าได้กำไรมาอีกก็ซื้อโปโลน่ามาก่อน
แต่ก่อนยังไม่มีเครื่องมือครบอย่างนี้หรอก
จนมาวันหนึ่งภูมิใจครับ
ว่ามาถึงจุดนี้ไกลไกลกว่าที่เราคิดไว้เยอะ
วันหนึ่งเราทำวันละกี่กล่องอะไรยังไงบ้างครับพี่ต้น ถ้าปกติอะ

ใช่ครับมีวันหยุดก็จันทร์กับศุกร์
แล้วอย่างตอนนี้พี่ต้นขายที่ไหนบ้าง
ขายอยู่ที่ไฟแดง
แล้วแฟนเขาก็คอยอยู่บ้านเขาคอยรับพวกไลน์แมน
ทำไมเราถึงเลือกพี่ต้นมาเป็นคู่ชีวิต
ต้นเขาเป็นคนดีค่ะแล้วก็ดูแลครอบครัว
คือไม่ออกนอกทางอย่างนี้

พอนัดมาเจอกันก็เพิ่งเห็นไม่เป็นไรหรอก
ก็คือเขาก็เหมือนผู้ชายธรรมดาทั่วไป
ก็ไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นว่าเขาพิการนะอะไรอย่างนี้

ปกติให้กำลังใจพี่ต้นยังไงบ้าง

คือเราอยู่ด้วยกันเราให้กำลังใจกัน

ก็ยังมีแฟนกับลูกคอยให้กำลังใจตลอดอย่างเงี้ย

แล้วทำไมเราถึงไปเลือกขายที่บริเวณสี่แยกครับ
มันเป็นจุดเริ่มต้นของผมอยู่ตรงนั้น
ไม่ลืมว่าทุกวันนี้ผมได้ดีก็มาจากแยกนั้น
แล้วปกติเวลาพี่ต้นไปขายเราใส่รองเท้าหรืออะไรยังไง
ใส่รองเท้าไม่ถนัดตั้งแต่เล็กยันโต
ใส่แล้วล้มล้มแล้วก็ทำให้ขาพลิกแพงเจ็บทรมาน

ขายไม่ได้บ้างไหมครับหรือขายได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็มีครับ
มันมีอยู่แล้วล่ะมันเหมือนน้ำมันมีขึ้นแล้วลง
พี่ต้นอยากให้พี่ต้นช่วยพูดให้กำลังใจ
คนที่เขามีปัญหาชีวิตเหมือนกัน
เมื่อไหร่คนท้อคนมองไปข้างหน้า
อย่ามองไปข้างหลัง มองไปข้างหลังคนก็ยิ่งท้อ
คนต้องมองไปข้างหน้าแล้วเดินไปข้างหน้าให้ได้
สุดยอดจริงนะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณต้นนะคะ
แล้วก็คุณต้นตอนนี้มีครอบครัวที่น่ารักที่อบอุ่น
มีอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูคนที่เรารักได้ด้วย
ใครที่อยากจะไปอุดหนุนแซนวิชของคุณต้นนะคะ
ไปกันได้ที่บริเวณต่อหม้อที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดถนนเกษตรนวมิน
แบบนี้นะคะนี่นะคะอยู่ที่กรุงเทพนะ
หรือว่าโทรไปหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างที่เราให้ติดต่อไว้
ใครอยากจะโทรไปสั่งล่วงหน้าอันนี้ได้เหมือนกันนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับคุณต้นสู้ค่ะ
และคุณต้นเองก็ให้กำลังใจใครหลายคนที่กำลังท้อด้วย